พาไปรับลมที่ทะเลกันหน่อยละกันนะคะกับคอนเสิร์ตมันๆที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั่นเองค่ะ
เนรมิตกันมานะคะยกกันมาแบบทั้งเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็มีภาพยนตร์ให้ได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ
นี่ทั้งมันทั้งชิลจริง ๆสำหรับคอนเสิร์ตช้าง Major Movie on the Beach Lucky Seven ค่ะ
เนรมิตริมหาดทะเลชะอำฉายหนัง Black Panther ให้ดูเก๋ๆกันด้วยนะจ๊
แล้วก็ไปมันกันแบบนอนสต๊อปกับเสียงเพราะโชว์จัดจ้านะคะ
ศิลปินเบอร์ปังอย่างแก้มวิชญานีบอยพีชเมเกอร์มัสคิเทียและกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ค่ะ
ขนทีมกันมาจัดทัพความสนุก พร้อมอัปเดตผลงานก่อนเวทีกับบันเทิงก่อนขึ้นเวทีกับบันเทิงไทยรัฐด้วยจ้า
โอ้โหสนุกมากไปดูเลยค่ะ อันนี้บัสกิเทีย

แต่ว่าซิงเกิ้ลใหม่หลายคนรอมัสกิเทียอยู่จะมีไหมคะ
คิดว่าปีนี้นะครับน่าจะได้ฟังซิงเกิ้ลใหม่
เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็มีโปรเจคพิเศษ
แล้วก็เป็นโปรเจกต์ของพวกเราเองด้วยที่กำลังทำอยู่

แต่แล้วก็เริ่มรับงานอย่างนี้แล้วเดี๋ยวรอดูโชว์
รับประกันว่าสามช่าก็มามาหมดเลย
เกิ้ลใหม่เดี๋ยวกำลังทำอยู่น่าจะประมาณมิถุนายนน่าจะได้ฟังกันครับ

ใช่ตอนนี้สงกรานต์ก็ งานชุกเลยก็รับสงกรานต์ให้ผ่านไปก่อนครับ ก็ผ่านพ้นไปนะคะ ก็รอติดตาม ดู นะคะ ใช่ นะคะก็ชะอำนะคะคนก็หน้าตาดีอยู่นะคะก็ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็กลับมาทำงานกันค่ะ ดูแล้วสนุก จังเลยอยากไปอยู่ใน งานนั้นด้วยเลยอะค่ะ พี่แจ๊ค